สำหรับใครที่ถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล

ได้ไปรายละสิบแปดล้านบาทนะฮะ
ยินดีด้วยนะครับยินดีแบบว่าอิจฉาอิจฉาเล็กน้อย
คุณผู้ชมครับไปดูผู้โชคดีท่านแรก
นางสาวบุญช่วยอิสระวุฒิธรรม

ชื่อเนี่ยเหมาะเลยล่ะบุญช่วยโชคช่วยเนี่ยค่ะ

เปิดเผยภายหลังถูกลอตเตอรี่รางวัลที่๑

งวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อย
รวมสามใบเป็นเงินรางวัลสิบแปด
ล้านเล่าให้ฟังนะครับว่าเธอและสามี

ทำงานในโรงงานน้ำแข็งเขตเทศบาลเมืองอรัญญประเทศ
จังหวัดสะแก้วมานานกว่า สิบ ปีแล้วครับ
โดยอาศัยอยู่ในห้องแถวของโรงงาน
ซึ่งก่อนหน้านี้มีคนมาเดินเลขขายลอตเตอรี่ชุดห้าใบ
แต่มีคนซื้อแบ่งซื้อไปแล้วสองใบ

คนขายก็ขยันขยอให้เธอซื้อไว้นะครับ
และหลังจากที่มีประกาศผลรางวัลแล้ว

อ้าวถูกรางวัลที่หนึ่งทั้งสามใบเลย
ดีใจสุดขีดจนแทบช็อกเลยเธอบอกแบบนี้

อกจากนี้ก็จะแบ่งไว้เป็นค่ารักษาพยาบาลสามี
ซึ่งสามีป่วยด้วยโรคตับระยะสุดท้ายด้วยนะครับ

ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครศรีธรรมราช
ขออภัยที่นครราชศรีมาครับ

ก็คือคุณป้าเดือนภูมิศิลาอายุห้าสิบสองปี
ซึ่งคุณป้าเป็นผู้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งรวมสามใบ
ก็ได้เงินรางวัลไป สิบแปด ล้านบาทนะครับ
คุณป้าเล่าให้ฟังว่าคุณป้ามีอาชีพทำไร่มันสัมปะหลัง

ซึ่งก่อนหน้าที่จะซื้อลอตเตอรี่งวดนี้
คุณป้าได้ไปปฏิบัติธรรมที่วัดป่าพรมประธานนาน สิบเอ็ด วัน
ซึ่งก่อนจะลาสามวันได้ฝันเห็นพญานาค
ห้อยหัวลงมาจากหลังคา จึงไปเล่าความฝันให้ผู้เฒ่าผู้แก่ท่านหนึ่งฟัง ค่ะ
ซึ่งผู้เท่าผู้แก่ก็บอกว่าจะมีโชคนะ
ป้าเดือนป้าเดือนจะมีโชค
เดือนเองก็นำความฝันไปตีเลขเป็น เก้าสิบ และ หก
กระทั่งก่อนถึงวันประกาศผลรางวัล สองสาม วันเนี่ย

มีคนมาเลขขายลอตเตอรี่แล้วก็มีเลขตรงตามที่ป้าเดือนอยากได้พอดี
ก็มีหกศูนย์ก็มีคุณป้าเอาอะไรยังไง

โดยไม่คาดคิดว่าสุดท้ายลอตเตอรี่ของคุณป้าจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ
ซึ่งเงินรางวัลที่ได้มาคุณป้าจะนำไปใช้หนี้ใช้สิน

รวมทั้งจะแบ่งไปทำบุญเลี้ยงพระกว่า๑๐๐รูป
ที่วัดวัชิราลงกรวรารามวรวิหารนะครับ
แล้วก็จะนำเงินส่วนหนึ่งไปสร้างกุฏิที่วัดป่าพรมประธาน
ซึ่งคุณป้าไปปฏิบัติธรรมมาด้วยนะครับ